รถบัสกับกระบะ มาวัดใจกันตรงแยก อืม ใช่
เมื่อกี้ถามใช่ไหมว่ามีคนนั่งหลัง กระบะเปล่า เออพี่เห็นแวบๆมีไหม
มี เฮ้ย ชนเต็มๆเลย มี

ที่เห็นนะสามใช่ไหมกระเด็นตกข้างทางไปคุณผู้ชมฮะมีคนเสียชีวิตด้วยครับ

แยกถนนชลประทานเยื้องทางเข้าวัดบางกระเจ็ดที่ตำบลหัวไทรจังหวัดฉะเชิงเทรานะ
หลังเกิดเหตุเนี่ยตำรวจกับกู้ภัยก็ไปตรวจสอบเจอกระบะ
เนี่ยกระบะที่เทกระจาดไปเนี่ยคุณผู้ชมฮะ ค่ะ
โดนชนด้านข้างฝั่งคนขับเสียหายยับเยินเลย
อยู่ในพงหญ้าข้างทางนั่นแหละที่ตกไป
เจอร่างของนายบุญปลูกเป็นผู้โดยสารที่นั่งท้ายกระบะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง

ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเร่งด่วนเลยอาการน่าเป็นห่วง
ในที่เกิดเหตุก็เจอรถบัสที่ชนเข้าไปเป็นรถบัสสีขาวจอดอยู่คันนี้เลยคุณผู้ชม
ด้านหน้าฝั่งคนขับนี่มีรอยชนจนแตกเลย
คนขับเนี่ยชื่อธนวัฒน์อายุห้าสิบเอ็ดปีก็ไม่ได้ไปไหนนะยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่
ก็บอกว่า เขาเนี่ยรับผู้โดยสารทั้งหมดเป็นพนักงานบริษัทจากย่านสุวินทวงศ์กำลังจะไปส่งที่จุดสุดท้ายก็คือย่านลาดบัวขาว
ก่อนจะมาข้ามสี่แยกแล้วก็มาเจอกับกระบะคู่กรณี
ส่วนฝั่งกระบะมากันหกคนครับนั่งท้ายตั้งสี่คนนะอยู่ในตัวรถในสอง
มาจากคลองสิบเก้าจะไปร่วมงานศพญาติครับโอ้โห
ชาวบ้านบอกว่าสี่แยกนี้เห็นกันอยู่แล้วไม่มีสัญญาณไฟจราจรจากทุกฝั่งเลย
ไม่ว่ามาฝั่งไหนไม่มีสัญญาณไฟครับ ถ้าเป็นคนในพื้นที่เนี่ยพอจะข้ามแยก
มองซ้ายก่อน มองขวาก่อน แต่คนต่างถิ่นอาจจะไม่ทราบ เหยียบ มาเท่าไหร่ก็ผ่านแยกไปด้วยความเร็วนั้นเลยอา ครับ อืมเนี่ย
และพื้นที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นท้องที่ของอบตหัวไสและสภบางคล้าคุณผู้ชมฮะ
ชาวบ้านจะต้องใช้ชีวิตกันแบบนี้จริง ๆ หรือ
คือจริงเรื่องของการนั่งท้ายกระบะมันมีกฎหมายแต่ว่าบ้านเราไม่สามารถจะบังคับใช้ได้อย่างเข้มงวด
เพราะว่าเพราะว่า ถูกไม่ยอมรับผมใช้ คำนี้ก็ว่าถูกไม่ยอมรับนะครับเพราะว่าคนซื้อรถกระบะมาบอกว่าก็ผมซื้อมาเนี่ยจะให้บรรทุกคน อยากให้คนนั่งด้วย ค่ะ อา
ถ้าบ้านคุณรวยคุณมีรถเก๋งอะไรแบบนี้นะครับ
ช่วงหนึ่งช่วงหนึ่งสมัยหนึ่งที่มันเคยเป็นข่าวช่วงสงกรานที่คนนั่งท้ายกระบะนั่นแหละ
ยังไงถ้าจะนั่งก็ระวังด้วยกันแล้วกันถ้าอย่างนั้น